ยังไงฮะบทบาทของเรากับเรื่องนี้ อ๋อ

ก็เป็นสาวแท็กโรมัน เอ้ยไม่ใช่

ก็แต่งงานกับชาวฝรั่งเศสนะคะ
ก็ใส่ชุดวันนี้ก็ใหญ่มาก

ค่ะ เพราะว่ามันมีความดราม่า

หนักมากแล้วก็อารมณ์มันจะมีหลายชั้นด้วยค่ะ
จากเรื่องที่ผ่านมาก็อาจจะแบบรู้สึกอะไรก็คือแสดงออกไปอย่างนั้น
แต่เรื่องนี้คือแบบบางทีรู้สึกแต่เราทำอะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
มันเก็บข้างในเยอะเป็นคนที่มีความเก็บโกรธ
มีความอึดอัดอยู่ข้างในเยอะพอสมควร

จริงรู้จักประมาณ สองสาม ปีประมาณนี้นะคะ ผ่านทางครูก้อยค่ะ
ไปให้กำลังใจโดยการไปดูคอนเสิร์ตแทนเนี้ยค่ะ แต่เราก็ไม่ได้คาดหวังว่าต้องเข้าไปหาน้องหลังเวทีนะ
ก็เป็นความน่ารักคือเขาเป็นคนน่ารักแบบนี้ตั้งแต่แรกแล้วค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นอยู่ค่ะ อืม ไม่คิดไม่คิดเลยก็จริง ๆ น้องเป็นคนชอบถ่ายกล้องกล้องฟิล์ม
แล้วเขาก็พกมาด้วยเขาบอกเออพี่เดียหนูขอถ่ายนะบอกว่าถ่ายได้เลย
แล้วเราก็ไม่คิดว่าเขาจะไปล้างรูปเร็วมาก แล้วก็ส่งรูปมาให้เรา แล้วเขาก็ลงเองด้วยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันค่ะ เพราะว่าปกติ
ลิซ่าจะไม่ได้ลงรูปคู่ดาราไทยคนไหนเลยอะไรเงี้ย
ว่าน้องอาจจะไม่ค่อยได้เจอใครด้วยค่ะ แล้วเป็นจังหวะที่เหมือนเขากลับมา
เขาก็คงอยากเจอเพื่อนเขาอยากคุยกับคนที่แบบสบายใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็น

สู้คือรู้ว่าเขาต้องเจอกับอะไรที่มันหนัก
มากเพราะเขาอยู่จุดนั้นมันอยู่จุดที่สูงมาก
เราก็บอกน้องว่าน้องทำดีแล้วนะเก่งแล้วนะแบบ
ไม่ต้องคิดมากนะคะทำต่อไปดีแล้ว
ยอด follow เราขึ้นไหมครับแบบน้องลงรูปด้วย ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้เช็คค่ะพอดีมันเป็นตัวเลขแบบกลมๆอะ
เราเลยไม่รู้ว่ามันขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ ใช่ค่ะ

อ๋อใช่ค่ะ

เขาขอแบบไปนั่งร้านเดียวกันได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยแบบอ่าโอเคมาลิซ่าเองลิซ่า
ก็บอกว่าพี่เดียพาแบบเพื่อนมาได้นะคะ
แต่เดียก็คือเกรงใจก็คือกินข้าวกับน้องสองคน
แต่ว่าก็มีเพื่อนๆที่กินร้านเดียวกันนั่งอีกโต๊ะหนึ่งเงี้ย

ใช่ค่ะ ก็เรียกว่าเป็นมิตรภาพที่ดีเนาะ

เคยมีปรึกษาอะไรน้องเข้ามาทักปรึกษาอะไรเป็นการส่วนตัวไหมเรื่องงงเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ย โอ้ไม่ได้
ไม่ได้ปรึกษาอะไรเราไม่ได้คุยกันเรื่องซีเรียสมากค่ะ
เราคุยกันเรื่องแบบผ่อนคลายเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยวิธีการดูแล

ค่ะใช่ใช่ล่าสุดน้องก็บริจาคเงินช่วยน้ำท่วมเนาะ อ๋อ

อืม โอเค ค่ะขอบคุณ มาก ค่ะ โอเค ขอบคุณ ค่ะ